ขยิบมานิดเดียวไปที่ศรีราชายังอยู่ที่ชนบุรีเหมือนกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกเลยว่าลูกหลานพญานาคอย่าพลาดเลยค่ะ

ที่นี่เรียกว่าสำนักสงฆ์เขาพระครูนั่นเองครับ
เป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงามเลยทีเดียว
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่บนยอดเขากลางเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีเลยครับ
ต้องบอกว่าใครที่เป็นลูกหลานพญานาคไม่ควรพลาดเลยนะครับ
ไฮไลท์ที่นี่จะเป็นประติมากรรมองค์พญานาคขนาดใหญ่
พร้อมกับวิวทะเลที่เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
บูชาพวงมาลัยตามจิตศรัทธาแล้วไปกราบไหว้องค์พญานาคกันครับ
ที่ผมรูปอยู่เรียกว่ามณีนาครา
เราสามารถขอพรและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้เลยครับ
ถือว่าได้มาทำบุญและได้ดูวิวสวยๆอีกด้วย
ผมแนะนำเลยครับสำนักสงฆ์เขาพระครูจังหวัดชลบุรีนะครับ
ว้า ว ที่นี่ก็สวยงามเหมือนกันแล้วได้วิวชมวิวมุมสูงของเมืองธนบุรีด้วยนะคะ โอ้โ ฮ
ที่นี่คือสำนักสงฆ์เขาพระครูค่ะ อยู่กลางเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีเลยนะคะ
ซึ่งสำนักสงเขาพระครูเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตั้งอยู่บนยอดเขานะ
เห็นไหมว่าเราขึ้นไปเราก็จะได้ชมวิวสวยงามนะคะเห็นตึกรามบ้านช่องเห็นทะเล
แล้วก็ยังเห็นพระพญานาค สององค์ที่คู่กันแบบนี้ด้วย เขาบอกให้ขอพรได้เลยนะอืมอุ้ย

ถูกต้องค่ะเป็นองค์พระพุทธลีลาบารมีค่ะอยู่คู่กันแบบนี้เราก็สามารถขอพร
รวมไปถึงถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะคะ
ส่วนไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ลูกแก้วตรงกลางนี่แหละค่ะที่เรียกว่ามณีนาคราชนะ
จะทำจากคริสตอลแท้เลยค่ะ
วิธีการก็คือเอามือนี่แหละมาลูบไล่ขอพรจับเพ่งพินิจแล้วก็ตั้ง จิตอธิษฐานไป อ๋อ
เขาเรียกว่าแก้วสารพัดนึก
คิดอะไรก็หวังว่าจะได้อย่างนั้นทำดีคิดดีเราก็จะได้ดีแน่นอนนะคะ
ดูความสวยงามแบบนี้ใกล้ๆได้นะคะไปสัมผัสด้วยตาของท่านเองนะคะ
ถ้ามีโอกาสนะอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยคุณนัทพงศ์รามค่ะ
แก้วสารพัดนึกนะ นึกถึงอะไร
โอ้ยนึกนะเขาบอกว่าให้คิดดีทำดีใช่ไหม
คือเราก็คิดดีแหละ แต่เราทำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ว่า
ดิฉันคิดดีไม่ได้เลย